เชื่อว่าทุกวันนี้ทุกคนเล่น Facebook เป็น เวลาจะพิมพ์ข้อความคอมเมนต์หรือตั้ง status อะไรต้องคิดเยอะๆนะคะ เพราะว่าหลายครั้งหลายคราแล้วที่มันเหตุการณ์เกิดขึ้นจากการคอมเมนต์กันในFacebook คอมเมนต์ด่ากันตั้ง status ด่ากันล่าสุดวัยรุ่นขี่รถจะไปซื้อข้าวเหนียวหมูหน้าร้าน ครับ ใช่ฮะค รับ

ส่วนที่เหลือขี่หนีไปหมดเลยนะคะทั้งสองคันนะคะอันนี้เป็นภาพที่ได้จากกล้องหน้ารถของพนักงานขนส่งสินค้าที่เขาบันทึกภาพเอาไว้ได้ค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีสองห้าสิบนาทีถ้าดูจากกล้องเนี่ยจากเวลาในกล้องประมาณสักตีสองสี่สิบ เนี่ยค่ะ ใช่ฮะ
วันที่ สิบสาม สิงหาคมก็คือเช้ามืดที่ผ่านมา ถนนเส้นนี้คือถนนสายเลขหมายเลขเก้ามุ่งหน้าอำเภอบางปะอินสะพานข้ามคลองบางเตยนะคะอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีช่วงหลังปทุมธานียิงกันเยอะมากนะวัยรุ่นอะ ตำรวจสภ.ใช่ครับ คูบางหลวงค่ะลงพื้นที่ไปตรวจสอบผู้เสียชีวิตอย่างที่บอกเป็นเด็ก

คือกระสุนมันเฉียวกางเกงไปแต่มันดันเข้าขาคนที่ซ้อนตรงกลาง
แต่คนที่ซ้อนท้ายก็คือผู้ตายเนี่ยโดนหนักสุดเพราะทะลุเข้าเบ้าตาเสียชีวิตไปเลย
เขาบอกวันนั้นน่ะมากันสามคนกำลังจะขี่รถไปซื้อข้าวเหนียวหมู
หน้าร้านสะดวกซื้อปรากฏว่าระหว่างทางเจอกลุ่มวัยรุ่น
หมวกกระน็อกเต็มใบทั้งคู่เป็นคู่อริกันแล้วกลุ่มวัยรุ่นอะชักปืนมาขู่
เขาบอกจะเห็นว่าถ้าดูจากกล้องหน้ารถเขาขี่กันเร็วมาก
เพราะเขาบอกผมบิดหนีแล้วแต่มันไม่ทันจริง
คู่อริไล่ยิงพวกผมสองนัดแต่ว่าเพื่อนคนที่นั่งซ้อนท้ายสุดอะ
โชคร้ายที่สุดเพราะกระสุนทะลุหมวกกันน็อกเข้าเบ้าตาจนร่วงจากรถเสียชีวิต
ส่วนคนที่นั่งตรงกลางเนี่ยถูกยิงเข้าที่ขาจนได้รับบาดเจ็บค่ะ
จะวนกลับมาดูครับมันยิงเข้ามาต่อครับ แล้วก็ ขับหนีไปเรื่อยๆครับ หลุดตรงไอ้ก่อนขึ้นสามโคกอะครับ ที่เบี่ยงซ้ายไปมีป้ายบางปะอินกับสามโคกปทุมธานีครับ อ๋อ ขับหนีไปเรื่อยๆเหรอ ไปหลุดกันตรงไหน ตอนนั้นเราก็คิดจะกลับมาดูเพื่อนอยู่ ใช่ครับแล้วมันยิงมาต่อเข้าน้องครับ ตอน
ซึ่งน้องที่เป็นคนขี่เนี่ยยังเล่าให้เราฟังด้วยนะคะว่า

คอมเมนต์ในเฟซบุ๊กนะคะ

ใจ กาก เนี่ยเซียวจัด ท้าทายกัน

ขออภัยนะอันนี้อ่านจากที่เขาคอมเมนต์กันนะ
ก็คือด่ากันในเฟซบุ๊คแบบนี้ค่ะ
ซึ่งน้องคนขี่เขาบอกว่า

แล้วคุณคิดดูสิเด็กอายุยังไม่สิบห้า
ดีต้องถูกยิงตายแล้วนะฮะ
วันนี้ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปที่
วัดจันทรารามที่ย่านลาดหลุมแก้ว

ยายยายเนี่ยเลี้ยงหลานมาตั้งแต่เกิด ครับ

เพราะว่าตัวแม่เนี่ยต้องไปทำงานต่างจังหวัด

น้ำตาคลอไปด้วยนะตอนคุยกับนักข่าวของเรา
ใช่ค่ะคือแม่บอกว่า
ผิดเองที่แม่มัวแต่ทำงานหาเงิน

ล่าสุดออกจากโรงเรียนค่ะไม่ยอมเรียนหนังสือ

หลานก็โอนให้ยายใช้นะคะครับแล้วตอนเขาอยู่เนี่ย
เขาจะบอกตลอดเลยว่าเดี๋ยวอายุยี่สิบเมื่อไหร่เขาจะบวชให้แม่

อีกประมาณห้าปีเนี่ยลูกจะบวชให้ก็หวังว่าเออได้เกาะชายพระเหลืองลูก
ไม่คิดเลยว่าวันนี้ต้องมาถวายพระไตรแทนนะคะ
ทำไมถึงทำกับลูกแม่แบบนี้
ทำไมต้องเอากะให้ลูกแม่ตายเลยเหรอ

แล้วแม่ก็ยังไม่ได้เจอเขายังไม่ได้อะไรเพื่อนเขาก็ยังไม่เจอ

ให้จับมาให้ได้เร็วลูกแม่ ไม่อยากให้ลูกแม่ตายฟรีอะ
ส่วนคุณยายค่ะคุณยายปรุงบอกว่ายายเลี้ยงมากับมือเลย
คนนี้เลี้ยงมาตั้งแต่เกิดแต่หลังหลังอะหลานยายมันก็ติดเพื่อนนะเนาะ

ยายบอกอยากรู้ยิงหลานยายทำไมผิดตัวเหรอหรืออะไร
ทำไมไม่คุยกันดีทำไมไม่เคลียร์กันดี
ทำไมถึงขั้นต้องฆ่ากันขนาดนี้ด้วย
อยากให้ตำรวจจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ แต่เขาอยู่บ้านเขาไม่ใช่เด็กก้าวร้าวนะ ถามทุก
บ้านได้เลยคนข้างเคียงเขายังชื่นชมว่าเลี้ยงหลานได้ดีแต่ก็ไม่คิดว่าหลานจะเป็นแบบนี้ไง เบื้องต้นตำรวจก็
ให้การตรงกับที่น้องบอกนี่แหละค่ะว่าสาเหตุที่ทะเลาะกันจนถึงขั้นยิงกันตายก็คือ
เริ่มจากการด่ากันในเฟซบุ๊กนี่แหละแล้วก็ท้าทายกันออกมาเจอ
เขาบอกก่อนเกิดเหตุสี่วันนะคะเฟซบุ๊คของคนตายเนี่ยนะ
มีการโพสต์ท้าทายกันกับคู่อริทำนองว่า
มึงก็คนกูก็คนชนกันได้ ชน
ว่าอย่างนี้ก็ตอบตอบกันไปนะคะมีการโต้ตอบกันไปเรื่อย
แต่ว่าเขาบอกรู้รู้เลยว่าเนี่ยคู่อริแน่นอน
สร้างมาในชื่อไม่ต้องล่ากูฆ่าไม่ตาย
สุดท้ายก็เลยกลายเป็นเรื่องนี่ไงเห็นไหม อืม
ด่ากันเนี่ยเสร่อบ้างเสียวบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือมัน

ที่มันมีการแบบพลุกพลาดไม่ใช่พลุกพลาดสิเขาเรียกว่าแล้วพุ่งพลาด
บอกก่อนหน้าที่จะยิงกันไล่ฟันกันมารอบนึงแล้วนะคะ
แต่ไม่ตายแต่รอบนี้ถึงขั้นยิงกันตายเลย
แต่ตำรวจรู้ตัวแล้วนะคะว่าใครเป็นคนก่อเหตุ